ถ้าพูดถึงการประชุมงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวานนี้นะคะ
สิ่งที่คนวิจารณ์นอกเหนือจากเรื่องของการอนุมัติงบการเคาะงบออกมาเนี่ยนะ
มันมีภาพหลุดออกมาในโลกโซเชียล

ชุม ใช่นั่งหลับเลยค่ะก็ นั่งหลับเลย

ทีนี้เนี่ยวันนี้นักข่าวก็ไปเจอท่านนายกรัฐมนตรี
ก็เลยไปถามท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องนี้
ว่าท่านมีความคิดเห็นยังไงนั่งประชุมแล้วก็หลับกันแบบนี้
ท่านนายกตอบว่ายังไงลองไปฟังดูนะคะ
เธอคำถามเธอไม่ค่อยได้สาระสักเรื่องอะที่ผ่านมานะ ไม่ตอบอะ

แล้วพูดไปบ้างป่ะล่ะ พูดแต่เรื่องนอนหลับแหละ
ก็ใครก็ไม่อยากให้มีก็ย้ำไป

ส่งภาพให้ท่านประธานสชท่านก็เห็นแล้วล่ะ
เดี๋ยวท่านก็กำชับกันเอาเองก็อยู่ที่ทุกคนนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นใครที่หลับคราวหน้าก็เป็นอะไรไม่ได้

ก็ไม่ต้องไปอะไรพวกหลับก็ไปนอนที่บ้าน

เดี๋ยวจะมีสวแต่งตั้งสวสัญหาอีก

อากาศเอกชาลีจันเรืองสมาชิกสนชนะคะ
ก็เป็นคนที่อยู่ในภาพว่าหลับในห้องประชุม
ท่านก็บอกว่าไม่ขอชี้แจงอะไรนะคะ
ก็ยังไม่เห็นคำสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรี
ก็ไม่อยากจะแก้ตัวอะไรไม่รู้สึกเสียใจ
เพราะตัวเองก็ทำงานทุกวันเมื่อเดือนก่อนไปทำบอลลูนหัวใจมา
คือไปผ่าตัดมาก็เลยอ่อนเพลีย
รองประธานสนชคนที่สองนายพิรศักดิ์พอจิต
ในฐานะประธานคณะกรรมการจริยธรรมสนช.
ก็บอกว่าก็ต้องขอโทษประชาชน
แทนสมาชิกสนชด้วยนะคะที่มีภาพแบบนี้ออกมา
คนก็เผยแพร่กันไปคนก็เข้าใจว่าโอ้โหสนช.
ทำงานไม่เต็มที่เหรอมาหลับแบบนี้ ครับ
ก็เลยยืนยันว่าสนชที่มีภาพปรากฏ

เขาก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีมาตลอดนะ
ก็ติดตามลงพื้นที่พบปะประชาชนอย่างต่อเนื่อง
แล้วสนชสองคนก็อยู่ระหว่างการรักษาอาการป่วย
ก็อาจจะป่วยก็หลับงีบหลับไปบ้าง

อีกคนนึงก็คือนายแพทย์ธรรมรงทัศนัญชลีนะฮะ
ก็เลยถามว่าแบบนี้มันเข้าข่าย
จริยธรรมผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่า

ใช่มันผิดร้ายแรงไหมถึงขั้นที่ไม่สามารถทำหน้าที่ต่อได้ไหมเนี่ย
ก็เชื่อว่าเรื่องนี้มันยังไม่เข้าข่าย
คุณพีรศักดิ์ก็บอกว่ายังไม่เข้าข่าย
ก็ไม่มีปัญหาต่อการดำรงตำแหน่งณตอนนี้
นายแพทย์เหวงโตจิราการอดีตสสพักเพื่อไทย
ก็เลยย้อนถามนายสมชายแสวงการสมาชิกสนช.
ที่ตำหนิสื่อมวลชนที่ถ่ายภาพสนชงีบหลับ
ระหว่างการประชุมพิจารณางบประมาณนะคะ
แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าส่งภาพให้ประธานสนชดำเนินการแล้วเนี่ย
หมอเหวงก็เลยบอกว่า สมชายแสวงการว่าไงครับนี่
ลุงตู่ต้องขอบคุณคนบันทึกภาพไหมครับ
เพราะทำให้ลุงตู่รู้ว่าใครกำลังหลับ
ขณะที่ลุงกำลังแถลงเรื่องที่สำคัญที่สุดของบ้านเมือง อืม อ่า